ทุกวันนี้อยู่กันอย่างหวาดภาวะเพราะมีผู้ชายคนนี้หลอนครับไปขนของชาวบ้าน
ปีนเข้าบ้านของชาวบ้านคุณผู้ชมดูภาพนี้เป็นกล้องวงจรปิดของบ้านของชาวบ้าน
เขาเอาออกมาร้องเรียนให้ช่วยเหลือกันหน่อยอันนี้คือหมู่บ้านชุมชนชาติภัณฑ์ชาวอาคานะครับ
ในบนดอยปางขอนที่ตำบลห้วยชมพูที่เชียงบราย
ครับคือผู้ชายคนนี้เขาชื่อว่านายอาจารย์นายอาจารย์อายุสามสิบหกปีแล้วคุ้มครั่งเห็นไหมฮะปีน
มีมีดบุกเข้าไปที่รั้วบ้านแล้วบ้านก็เป็นบ้านญาติเขานั่นแหละคุณผู้ชม
บุกเข้าไปแต่ไม่สำเร็จเอาก้อนหินเนี่ยเครื่องใส่หลังคาบ้านเสียหาย
เหตุการณ์นี้ก็ถูกนำไปโพสต์เอาไว้โดยพี่สาวผู้ก่อเหตุแล้วครับ
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดหลายตัวในหมู่บ้านบันทึกภาพเขาเดินตะเวนไปทั่ว
ทั้งกลางวันกลางคืนชาวบ้านเขาก็หวาดภาวะสิครับถึงขั้นต้องมีการเรียก
ประชุมหมู่บ้านว่าจะจัดการกับนายอาจ่ายังไงแต่ว่าก็ยังไม่มีแนวทาง
เพราะว่าเดี๋ยวครอบครัวเขาค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลในพื้นที่

เห็นไหมครับว่าไม่มีใครกล้าออกมาหาเขาเลยนะครับ

เช้าวันนี้หลังที่ชาวบ้านร้องเรียนไปที่ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไป

ได้นำคลิปออกมา
แล้วก็รวมถึงมีนักข่าวลงไปในพื้นที่
ญาติญาติแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาก็เลยหามรือกันว่าเอายังไงดี
สุดท้ายได้ความเห็นว่าเดี๋ยวเอาตัวนายอาจารย์เนี่ยไปบำบัดที่โรงพยาบาลดีกว่านะครับ
ซึ่งก็มีการนำตัวไปก่อนที่นักข่าวจะลงไปถึงด้วยซ้ำ
ด้านตัวแทนหมู่บ้านเองก็บอกว่าดีใจนะที่มีคนเอานายอาจาไปบำบัดนะฮะคือ
แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะกลับมาแล้วจะมีพฤติกรรมเหมือนเดิมหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเข้าไปหาเด็กในโรงเรียนแล้วเกรงว่าจะไม่ปลอดภั

ก็เลยอยากจะให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะ
แต่ปัญหาหลักเขาบอกว่าในพื้นที่ยาเสพติดมันเยอะ
ก็เลยเป็นที่มาของพฤติกรรมของนายอาจารย์แบบนี้
แล้วก็หวั่นว่าจะเป็นอันตรายกับเด็กในอนาคต
แล้วก็อยากจะให้แก้ปัญหาเรื่องของยาเสพติดให้เด็ดขาดด้วย นะครับ ค่ะ